เบาะแสหนึ่งที่ทาง น้าสาวของน้องตุ๊กตาได้มาเนี่ย
ก็คือชื่อนามสกุลของคนที่โอนเงินให้กับเพื่อนของน้องตุ๊กตา

ที่บอกว่าถ้าพาน้องตุ๊กตาไปส่งให้เขาเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะให้ห้าร้อยถึงเวลาโอนให้แค่ร้อยเดียว

ใครเป็นเพื่อนกับเขาเขาเป็นเพื่อนกับใครเขาอยู่ตรงไหนคือเราไล่ทาง เฟซบุ๊ก ไล่ทางทางโซเชียลเนี่ย ถึงเชื่อเลยว่าไอ้คนนี้

ก็คือจากไอ้คนนี้แหละครับ แล้วให้เขาร้อยเดียวบอกจะให้ห้าร้อย และไอ้พฤติกรรมที่เราไปสอบถามคนที่เคย รู้จักเขาคนที่เคยร่วมงานกับเขา เจ้าของห้องพักก็คือพฤติกรรมไอ้เปรตตัวนี้เลยครับ

กิ๊กเชื่อว่านี่คือผู้หวังดีนั่นแหละ
ที่มีเบอร์โทรแล้วได้เบอร์โทรมาแล้วโทรมาหา

พอเอาเบอร์นี้ไปแอดไลน์
ถ้าเป็นผู้หวังดีแล้วมันขึ้นรูป
หลานสาวคือน้องตุ๊กตาได้ยังไง
เบอร์นั้นน่ะหนูไปไป add ไลน์น่ะคือโทร ไม่ติดละอืม
พอรุ่งอีกวันอะใช้อีกเบอร์หนึ่งโทรมาใช้เบอร์อื่นโทรมา
แต่เพราะเอิญว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันนั่นแหละค่ะ
หมอปลาตอนที่ได้รับแจ้งรับขอความช่วยเหลือ

ใช้วิธีการยังไงในการที่จะพยายามตามหาเด็ก
คือพี่เราก็ต้องคุยกันตลอดเวลาเลย
ว่าตอนนี้ตัวของกิ๊กเนี่ยได้แค่ไหน
เราได้แค่ไหน พยายามหาหลักฐานช่วยกันโดยเฉพาะเมียผมเนี่ยใช่ค่ะ
ดูทูทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อคืนก็ยังดูว่ามันมี
เปิดเฟซบุ๊กอันไหนอีกอันไหนอีกแล้วก็เข้าไปเจาะไปเรื่อยๆพี่
แต่บางอันก็ไม่มีการเคลื่อนไหว แต่พฤติกรรมของคนนี้นะ อืม ค่ะ
มันก็จะแต่งตัวแบบชุดซาเลียพี่ว่า ปกป้องนายวันนี้ไปไปกับนาย
เพื่อเอาไปหลอกล่อผู้หญิงแล้วจะมันมีคู่หูมาอีกอีกตัวหนึ่ง
ต้องเรียกต้องเรียกเป็นตัวพวกเนี้ย ที่เอาไว้หลอกคน อ่า
ส่วนมันเนี่ยอาชีพของมันเนี่ย มันเป็นหัวหน้าที่คอยคุมพวกรปภกับพี่
โอ้นี่ไปไปไล่ตามจนรู้แล้วเหรอว่า อะไรยังไง อืม รู้หมดเลยพี่ ว่ามาทำอะไร
แล้วก็เอาชุดพวกเนี้ยแต่งตัวเนี่ยแล้วบางทีบางทีก็โพสต์รูปปืน อืม
อ่า เอาไว้ข่มขู่เหยื่อเหยื่อที่มันทำไปแล้ว เอ๊ะทำไมวันนั้นน้องเขาถึงไปด้วยเห็น
เห็นนักกิ๊กบอกคิดว่าหลานเนี่ย ไม่น่าจะตั้งใจไปเพราะแทบไม่ได้เอาเสื้อผ้าอะไร
ไม่มีค่ะเขาเขาทำงานบ้านปกติค่ะแล้วก็ยังเข้าไปเล่นในห้องอยู่
ซึ่งแค่เอาคว้าแค่กระเป๋าไปอย่างเดียวกระเป๋าเล็กอะค่ะสีสีดำ
กระเป๋าใส่โทรศัพท์อะค่ะแค่นั้นเองใส่รองเท้าแตะใส่รองเท้าแตะใส่กางเกงช้างค่ะ
ชาร์จอะไรก็ไม่ได้เอาไป อ่าเอาแค่สายชาร์จไปหัวชาร์จไม่ได้เอาไปค่ะ
พอดีว่าเขาใช้กับน้อง ไม่เหมือนคนเตรียมตัวจะหนีออกจากบ้าน
ไม่ค่ะเสื้อผ้าครบทุกชิ้นค่ะอยู่บ้าน อาจจะเป็นอย่างที่เพื่อนน้องเขาบอกว่า
ผู้ชายคนนั้นบอกไปแป๊บเดียว ครับ ค่ะคาดว่า เพื่อจะไปเอา ไอโฟน สองเครื่องที่บอก
ถ้ามาหาแล้วจะให้ ค่ะ เขามีเทคนิคการพูดค่ะ
ถ้าถ้าจากน้ำเสียงที่เขาโทรมาคล้ายคล้ายคมขู่หนูเนี่ย
เขาจะมีจิตวิทยาในการคุยกับเราเหรอใช่ในการเข้าใจเด็กสอนเด็ก
อ่าอยู่กับสังคมกับเด็กยังไงซึ่งหนูถามเขาว่าพี่รู้ได้ยังไงคะ
ว่าทางบ้านหนูเป็นยังไงเขาบอกในผมเนี่ยเป็นเจ้าของเฟส
อ่าที่ได้คุยกับน้องนะเขาบอกว่าผมอะได้ฟังเสียงที่ทางครอบครัวเนี่ย
บ่นได้บ่นกับหลานมาบ้างก็เลยเข้าใจว่าเด็กเนี่ย
มันอาจจะไม่ชอบอยู่แบบนี้หนูเลยถามว่าพี่รู้ได้ยังไงคะ
คนในบ้านเขาคุยกันนะคะพี่ผู้หวังดีก็ไม่ควรที่จะพาตัวเด็กออกจากบ้านไหมคะ
คือจะชอบหรือไม่ชอบอยู่บ้านเนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาเอาลูกหลานเข้าไป
เขาบอกว่าเขาเขาบอกเขาเขาฟังค่ะเขาฟังเวลาหลานหลานอยู่กับหนู
แล้วเขาเปิดโฟนน่าจะคาสายกันอะก็เห็นหนูคุยสอนหลานอะไรประมาณเนี้ย
เขาบอกว่าเด็กอะอย่าไปสอน เข้าใจในเด็กไหมบางทีเด็กก็ไม่อยากอยู่บ้าน
หนูก็เลยบอกพี่ผู้หวังดีอะพี่จะให้เด็กหนีออกจากบ้านเหรอ
คุณจะปกปิดสถานะเด็กเหรอว่าคุณจะกักขังนุ่งเหนียวเหรอ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนพาไปแต่รู้หมดเลยค่ะ
รู้บ้านหนูคุยกันยังไงคุยกับเด็กแบบไหนพยายามจะโน้มน้าวให้เราแบบว่า
คุณปล่อยไปเถอะเด็กมันสเลิกสนุกเดี๋ยวมันก็กลับเอง
แต่หลานหนูโทรมาร้องไห้นะคะเมื่อคืนเขายังบอกว่าหนูอะ
เลือกทางผิดเลยค่ะ เขาไม่ยอมพูดพาดพิงถึงบุคคลที่สามเลยค่ะ
เมื่อคืนหนูนั่งฟังกับหมอปลากับพี่น้ำฟ้า เพราะเขาอยู่ด้วยกัน
เขาไม่กล้าพูดหรอกเพราะว่าถ้าว่าไอ้เปรตเนี่ยมึงดูอยู่นะ
ฝากนะฝากถึงคนที่เห็นนะ น้องคนนี้หรือผู้ชายคนนี้
ไอ้นพดลเนี่ยหรือเรียกชื่อว่าไอ้ไอ้ไข่เนี่ย มันสร้างวีรกรรมมาเยอะมาก
เราต้องช่วยกันปกป้องกันผมไม่รู้ว่าถ้าเรายังจับตัวคนเหล่านี้ไม่ได้เนี่ย
มันจะไปหลอกลูกหลอกหลานเราอีกเท่าไหร่ แต่ถ้าไอ้คนที่มาหลอกไป ค่ะ
แล้วผู้ปกครองเขาไปแจ้งตำรวจอย่างอินบุรีหรือสมุทรปราการอะไม่มีปัญหา
แต่ถ้าไปแจ้งชัยนาฏก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนกัน เข้าใจไหมพี่
เรื่องการประสานใช่ไหม อ่าหนูค่ะหนูคิดว่านะคะ
เขาไม่ได้โทรหาหนูเลยค่ะน่าจะทำงานกันแบบสายลับค่ะ
แบบสายลับเหรอ ค่ะสายลับจัดขโมย เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงหลานสาวแล้ว
ก็ใจคอไม่ดีเหมือนกันค่ะ นี่ถ้าหลานสาวดูอยู่หรือว่า
ไอ้คนนั้นมันมันอยู่กับหลานหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
มันคงจะอยู่นั่นแหละถ้ามันฝากฝากบอกอะไรถึงมันบ้างเนี่ย
ฝากบอกว่าอ่าหนีหนีไป นะแต่กูก็จะพลิกแผ่นดินล่ามึงเหมือนกัน
เพราะกูก็ยังเป็นห่วงลูกหลานที่จะตกเป็นเหยื่อของมึง
กูไม่ยอมมึงเจอกูแน่ ค่ะถ้าถ้าเขาดูอยู่นะคะ
หรือหลานหนูได้ดูอยู่เนี่ยหนูอยากจะบอกเลยค่ะว่าให้เขาอะ
สมัยค่ะอย่าไปหลงเชื่อผู้ชายคนนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้มันเป็นหนามค่ะอยู่ในสังคมแบบนี้ไม่ได้
มันคือขยะสังคมค่ะมันทำให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้ขาดอนาคต
ค่ะสิ่งดีดีค่ะมันทำให้เขาแตกแยกกันครอบครัว
และทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจค่ะก็อยากให้น้องกลับมา
แล้วก็คิดให้ลึกหน่อยค่ะว่าทางบ้านเนี่ยจริงใจกับเขาที่สุดค่ะ
พวกนี้มันอาศัยช่องว่าง จุดโหวนิดเดียว ใช่ ใช่ค่ะ
รอยต่อของทางครอบครัว ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย
มันไม่ควรจะทำกับเด็กแบบนี้ แล้วมีเด็กหลายคนด้วยที่ตกเป็นเหยื่อที่หมอปลาบอก ใช่
ใช่ครับพี่เพราะมันโพสต์แต่ละเหล็กเนี่ยรู้แล้วว่าเด็กชุดนี้
เจออะไร เพราะอ่าพอเราได้คุยกับเจ้าของห้องพักหอพักที่อยู่อะ อ่า
เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเอาเด็กมาเนี่ยแล้วจะมีพวกมันเนี่ย
วนเวียนไปวนเวียนมาเขายังคิดว่า มันเอาเด็กพวกเนี้ย
มาทำไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าด้วย อะเดี๋ยวรอตามความคืบหน้ากันต่อ
วันนี้เราช่วยเป็นสื่อกลางให้ในการบอกกับท่านผู้ชมเผื่อใครพบเห็นนะฮะ
ขอให้เจอน้องตุ๊กตาเร็ว เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด ขอบคุณค่ะ
ในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง